ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้ต้องถามพี่แจ๊คหน่อยว่ายังไงกันแน่
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะสาวเสน่ห์แรงอย่างพี่แพทย์นับประพาเนี่ย
หัวใจว่างอยู่ตั้งนานตั้งนมแล้วก็มีข่าวอยู่
คู่จิ้นกันกับพ่อหมีพี่โอ๊ตปราโมทนั่นเอง
หลายคนบอกเฮ้ยคู่นี้เอาจริงเขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
แล้วยังไงก็จิ้นสับขาหลอกกันอยู่พักนึง
คือก่อนหน้านี้เอาจริงไม่มีใครเข้ามาจีบพี่แพทย์บ้างเลยหรือยังไง

พักหลังเขาบอกว่าสังเกตกันดีนะ
มันจะมีหนุ่มหล่อเซอร์อยู่คนนึง
สังเกตดีปรากฏตัวอยู่ข้างกายตลอด

ดูออกว่าความสปาร์คหัวใจมันมีอยู่ที่คู่นี้
สัญญาณความพิเศษมันพุ่งทะลุออกมาแบบ ห้าจี
ยังไม่นับรวมแมงหวี่แมงวันที่มากระซิบบันเทิงไทยรัฐ
นี่แมงหวี่แมงวันจริงเหรอหรือแมงเมาส์เอาดีพี่แจ๊ค

นี่ค่ะคือคุณแพทย์เนี่ยคือตอนแรกหลายคนไม่รู้นะคะว่าชายหนุ่มคนนี้คืออะไร
เห็นคุณแพทย์ไปเฝ้าก็เลยอ้าวเฝ้าผู้ชายคนนี้มันรูปลักษณ์คล้ายกันเลย
ก็สรุปได้ว่าเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นนุ่มคนที่มาวินที่สุดนะตอนนี้คือกล้าขายขนมจีบแพท
รวมไปถึงเห็นบอกว่าเป็นเพื่อนกับหลานแพทย์น้องนับนั่นเองเป็นเพื่อนกับแฟนหลาน
แสดงว่าคนนี้ก็ต้องเป็นนุ่มรุ่นน้อง

วัยนักศึกษาหรือเปล่าเพราะน้องนับยังเรียนมหาลัยอยู่นะ
ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะติดตามดูได้กับบันเทิงเย็นของเรานะคะแล้วก็
บันเทิงเย็นก็ขยับเวลามาเร็วขึ้นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ